แล้วก็มีเรื่องของเมืองย่าโมโคราชนครราชศรีมา

ยังไม่พอคนในโรงพยาบาลที่เป็นคนใหญ่ครอบครัวได้ฉีดหมดเลยฮะ
ตอนนี้กลายเป็นเรื่องร้อนระอุฮะร้อนระอุจริง
ฉีดไฟเซอร์พบว่าเมียผอโรงพยาบาล
รวมถึงสามีของหัวหน้าฝ่ายเภสัชกรรมได้รับการฉีดกันทั่วหน้า
อ้าว บุคลากรด่านหน้าตรงไหนเมียผอกับสามีของหัวหน้าฝ่ายเภสัชกรรม
โรงพยาบาลไม่ฟ้องเหรอใครจะกล้าสองคนนี้ใหญ่สุดไหมสุด
สองที่ใหญ่สุดฮะถึงขั้นเป็นผู้บังคับบัญชา
ดังนั้นเงียบกริ๊บกันเลยที่สุดแล้ว

นายแพทย์แชมป์สุทธิศรีสินผู้อำนวยการโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดนครราชศรีมารวมถึงคุณปานิสราปัทยาวิทย์
หัวหน้ากลุ่มงานเพศรัชกรรมและคุ้มครองผู้บริโภค
ทั้งสองท่านนี่แหละที่มีข่าวผัวพันกัน

พอแชมป์บอกอย่างนี้ก่อนนะฮะโหล่ายาวล่ายาวละเอียดเหลือเกิน
พอแชมป์ร่ายยาวนะฮะว่าผู้ที่จะมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยมีหนึ่งร้อยสามสิบแปดราย
เป็นบุคลากรของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย
เป็นบุคคลนอกโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติแต่เป็นวงการเพศสัตว์เหมือนกัน
เป็นวงการคุณหมอเหมือนกันอีกสามคนเป็นคลินิกเอกชน
แล้วมาเกี่ยวอะไรกับโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
ท่านก็อธิบายว่ามันอยู่ในสัดส่วนเดียวกันนะครับ
แล้วสองในสามคนคนหนึ่งเมียผออีกคนนึงเป็นสามีของ หัวหน้าส่วนเพศสัตว์
ดังนั้นเหลืออีกหนึ่งคนเนี่ยก็มาจากโรงพยาบาลเอกชนด้านนอกฮะ
ก็ยืนยันว่าเป็นบุคลากรด่านหน้าเหมือนกันที่มีสิทธิ์จะฉีดไฟเซอร์เหมือนกันนะฮะ
และที่สำคัญบุคลากรของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
ได้รับวัคซีนกันครบถ้วนหน้าแล้ว
คือขอเท่าไหร่ฉีดให้หมดอันนี้อาจจะเป็นส่วนเกิน

แล้วก็ที่เหลืออีกหนึ่งคนเนี่ยก็จะเป็นบุคลากร
ที่ดูแลคนไข้โควิดนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยประสงค์ฉีดแอสตราเป็นเข็มที่สามแต่ว่าเนื่อง
ด้วยได้ไปดูแลคนไข้โควิดก็ขอเปลี่ยนเป็นฉีดไฟเซอร์ครับผม
ครับก็ก็ฉีดฉีดตามที่ที่โคต้าได้มา
ครับไม่ไม่ได้ไปเบียดบังบุคลากรคนอื่นครับ

คือถ้าเป็นบุคลากรของโรงพยาบาลฉีดในโคต้าของคนโรงพยาบาล
เข้าใจหมดเลยแต่นี่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ในคลินิกเอกชน

มันแสดงว่าขอเกินไว้แล้วล่วงหน้า
ก็จำเป็นจะต้องฉีดในสัดส่วนที่รับผิดชอบ
แต่นี่คือจะไปเผื่อแผ่กับเอกชนด้านนอกด้วย

นายแพทย์สาธารณสุขของนครราชศรีมาที่อธิบายมาเนี่ย
ที่ผอแชมป์มันต้องสอบนะ
มันต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบ

คุณจะมีอำนาจไปสั่งฉีดใครก็ได้

นี่คือกรณีแรกเมืองยะโมโคราชนครราชศรีมาเจียดวัคซีนไฟเซอร์ให้เมียผอ.
ให้สามีของหัวหน้าศูนย์ คุณหมอในพื้นที่ด้วยนี่คนแรกอีกคนนึง
อีกฝ่ายหนึ่งนะฮะผู้ช่วยสสชนบุรีก้าวไกล
คือใช้คำว่าก้าวไกลมันก็จะทำให้ก้าวไกลเขาเสียหาย ค่ะ
อันนี้คือเป็นสอสอก้าวไกลแต่ใจเนี่ยไปอยู่กับลุงแล้ว
อยู่กับลุงตู่ลุงป้อมนะฮะ
ก็คือสสจังหวัดชนบุรีสสขวัญเลิศพานิชมาศ
เป็นคนเผยข้อความนี้ว่าผู้ช่วยสอสอไปแหวกแฝก

และผู้ช่วยสอสอเป็นด่านหน้าตรงไหน

ธิบายอย่างนี้เขามีผู้ช่วยสสห้าคนคนหนึ่งฉีดแอสตราอีกคนหนึ่งฉีดไปแล้วหนึ่งเข็มหนึ่งเข็มคนที่สี่ยังไม่ได้ฉีดคนที่ห้าที่มีข้อครหาเนี่ยก็มีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฉีดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครอบครัวของผมผมก็
อบครัวของผมเนี่ยผมยังไม่ได้ฉีดเลยครอบครัวผมยังไม่ฉีดพ่อแม่ผมก็ยังไม่ได้ฉีดเลยอ๋อพ่อแม่ผมฉีดซิโนแวคไปนะฮะสรุปแล้วก็ถามไม่ตรงคำตอบ

ค่ะ นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยก็มีรายละเอียดว่า

สร้างความไม่สบายอกไม่สบายใจ
แต่ล่าสุดเนี่ยมีคำชี้แจงจาก
ทางสสขวัญเลิศเบื้องต้นนะฮะทำไมถึงฉีด
ถึงมีการฉีดนะมีความพยายามจะอธิบาย
เนื่องจากผู้ช่วยสอสอท่านเป็นผู้เดินหน้า
เข้าไปให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
แบบนี้ใช่ไหม อารมณ์ประมาณนี้ดังนั้นนี่ไม่ใช่ด่านหน้าเหรอ
ไปช่วยเหลือประชาชนที่เขาต้องกักเนื้อกักตัว
ดังนั้นการฉีดอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
ที่อาจจะต้องถูกเรียกรวมว่าเป็นด่านหน้าด้วยหรือเปล่า
เราตอบไม่ได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ถูกหรือไม่ถูกนะฮะ
แต่ก็มีความพยายามชี้แจงแบบนี้
แต่ว่าคำจำกัดความด่านหน้ามาจากส่วนกลาง

จบเลยคำนี้ชัดเจนที่สุดแล้ว นะคะ